เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
วันนี้เนี่ยมาในแนวหนังอีโรติกปนหนังสยองขวัญยังไงก็ไม่รู้เลยล่ะครับ
หัวเราะแบบนี้ชวนสยิวกิ้วยังไงก็ไม่รู้
มีเล่นปูไต่สงสัยคืนนี้เนี่ยน่าจะโดะ
โอ้ยโดนป้าบป้าบเต็ม
เต็ม แม่ดูทรงแล้วเนี่ยบรรยากาศไม่เป็นใจ
สงสัยพี่เขาคงต้องถอดใจแล้วล่ะครับ

ยังดื้อชาติชายอย่างเราเนี่ย
ไม่มีทางยอมแพ้อยู่แล้วล่ะครับ
แถมคราวนี้เพิ่มปูไตมาเป็นสองตัว
ไม่น่ารอดจริงครับคราวนี้
ยุกยิกอะไรนักหนาคนจะหลับจะนอน

ไปเตะที่หน้าแกนู่นฉันก็บอกอยู่ว่าฉันจะหลับจะนอนร้อนก็ร้อน

รำคาญอะ ออกไปนอนนอกไป
สงสารพี่เขานะครับ

สงสัยต้องออกไปหาปูก่อนแล้วล่ะครับ
แห หงุดหงิดง่ายขนาดนี้
เนี่ยเหงื่อออกร้อนบ่อย
แถมไม่สบายตัวใช่อาการวัยทองหรือเปล่าล่ะครับ
หมอแหลปครับช่วยไขข้อสงสัยให้หน่อยได้ไหมครับ

ให้คุณหมอขี้บ่นจังวัยทองปะครับเนี่ย

แต่ถ้าพูดถึงวัยทองนะครับรู้หรือเปล่าครับ
ว่าวัยทองเนี่ยเป็นวัยหมดประจำเดือนของผู้หญิง
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายจิตใจ
และการปรับตัวเข้ากับสังคม

อาจจะส่งผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันไป

ก็จะมีการร้อนวูบวาบตามตัวและใบหน้า
ซึ่งอาจจะมีเหงื่อออกร่วมด้วยนะครับ

หรือนอนไม่หลับกั้นปัสสาวะไม่ได้
ตอบสนองต่อการกระตุ้นทางเพศลดลง
ส่วนอาการทางจิตใจที่พบได้บ่อยก็คือ
อาการซึมเศร้า หลงลืมง่าย
สมาธิสั้นและหงุดหงิดง่ายครับ
ที่น่ากลัวเลยก็คืออาการซึมเศร้า
ซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยที่สุด
และมีผลต่อการอยู่ร่วมกันในสังคมมากที่สุดครับ
งานนี้นะครับวัยเก่าคนไหนเนี่ยกำลังเข้าสู่วัยทอง
ก็ต้องรักษาด้วยการใช้ฮอร์โมนทดแทนนะครับ
วิธีนี้เป็นการรักษามาตรฐาน
สำหรับผู้หญิงวัยทองที่มีอาการ
แต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับ
ที่สำคัญผู้หญิงวัยทองที่ได้รับฮอร์โมนทดแทน
จำเป็นจะต้องได้รับการตรวจติดตามอย่างน้อยปีละครั้ง
และควรได้รับข้อมูลอย่างถูกต้อง
ครบถ้วนถึงประโยชน์ที่จะได้รับความเสี่ยง
และอาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณอาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่